ความคืบหน้ากรณีของน้องพลอยนักเรียนหญิงชั้นม หก ที่นครศรีธรรมราชนะครับ

โอนเงินไปแล้วปรากฏว่าโทรศัพท์ก็ไม่ได้
จะขอเงินคืนอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้

น้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะฮะ
จากเหตุการณ์ของน้องพลอยอายุ สิบเก้า ปีครับนักเรียนหญิงม หก
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์
หลอกให้โอนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
พอน้องโอนเงินไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ

เนื่องจากว่าเงินส่วนนั้นเนี่ยหยิบยืมมาจากเพื่อนสนิทด้วย
แล้วก็กลัวแม่ดุด้วยเครียด

ล่าสุดครับผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครศรีธรรมราชประชุมร่วมกันกับ
ตำรวจในพื้นที่รวมทั้งตำรวจไซเบอร์

มิจฉาชีพมีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนมาหลายครั้งแล้ว
จนมาเกิดเหตุสลดกับน้องพลอย
และคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้วครับ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบแล้วว่า

คาดว่าจะมีการออกหมายจับมิจฉาชีพ

การตรวจสอบบัญชีม้านะก็ไปได้เยอะแล้ว

มีความคืบหน้ารู้แล้วว่าเงินไปไหนบ้างนะครับ

เรียกสอบพยานเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
เรื่องสอบพยานในที่เป็นเพื่อนของผู้ตาย นะครับ
แล้วก็ทางฝ่ายสืบสวนของภาคนี่ก็
ตรวจสอบข้อมูลทางด้านเทคนิคทางด้านโทรศัพท์นะครับ
ประกอบกับเรื่องของของบัญชีธนาคาร
เนื่องจากคดีเนี่ยมันเกิดหลายท้องที่

ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็
จะส่งข้อมูลไปทาง กองบัญชาการไซเบอร์ก็น่าจะรับเรื่องไป
แล้วก็ อาจจะมีการเสนอขอไม้จับในในเร็ววันนี้
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
สั่งการให้ตำรวจไซเบอร์หรือว่าสอทเนี่ย
รับโอนคดีมาจากสภเกาะทวดในพื้นที่เกิดเหตุแล้ว
เนื่องจากว่าตำรวจไซเบอร์นั้นมีความพร้อม
และจะได้เร่งรัดให้คดีนี้เกิดความเป็นธรรมกับเหยื่อมากที่สุด
ล่าสุดครับนักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองเชียงรอดใต้ครับ
ที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะฮะ

ที่นี่เป็นบ้านของนางสาวดอกแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีที่น้องพลอยเนี่ยโอนเงินไปเพื่อต้องการจะซื้อ ไอโฟน
ปรากฏว่าเจ้าตัวพ่อและแม่ไม่อยู่บ้านเลยครับ
เจอแต่เพียงแค่ป้าของนางสาวดอกแก้ว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันหลานสาวเนี่ยเอาเอกสารสำเนาบัตรประชาชน
สำเนาบัญชีธนาคารของป้าบอกว่าไปสมัครเกี่ยวกับเกม
ตอนแรกก็ไม่ได้ทักไม่ได้ท้วงอะไร
ต่อมาคิดว่าไม่อยากให้ทำดีกว่า
เลยให้หลานลบออกจากโทรศัพท์
หลานก็ยอมลบออกไปนะฮะเดี๋ยวลองฟังคุณป้าเขาเล่าเพิ่มเติมครับ
มันมาเอาไปเฮ็ดคือกันแม่นบ่ล่ะ เออพอหลานก็ถืกแล้วแม่นบ่ ก็เลย ย่านคิดคือกัน แม่นอันเดียวกันบ่น่าก็วิตกกังวลเนาะ ครับ ครับ อืม ตำรวจสภ.คอนสารก็เชิญตัวนางสาวดอกแก้วเจ้าของบัญชีเนี่ยนะฮะมาสอบสวนและตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็จะมีการประสานนำตัวเข้ากรุงเทพด้วยเพื่อสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง ต่อมานางสาวดอกแก้วเปิดใจกับนักข่าว
ว่าเธอนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้าแต่อย่างใดนะ
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการรับเปิดบัญชีแต่อย่างใด ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเป็นบัญชีอะไรบัญชีม้าคืออะไร ก็ฝากทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด
และขอความเป็นธรรมด้วยถ้าหากว่าผิดจริงๆสมมุตินะตรวจสอบแล้วว่าลูกสาวฉันผิดจริงค่ะ
อันนั้นก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ถ้าลูกฉันไม่ผิดก็ขอความเป็นธรรมให้ลูกฉันและครอบครัวฉันด้วย

ก็ต้องดูแหละบางทีบัตรประชาชนของเราคนอื่นเอาไปใช้ไงไม่ได้ขีดค่าไม่ได้ขีดคร่อมเลยนะคะ ครับ